ปฏิกิริยาของคนที่ไม่ได้อยู่บนเรือ
ที่คนอยู่บนเรือพูดถึง

ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เคยยุ่งฉันไม่เคยถูกชวน
เพราะว่าหนึ่งในนั้นนะฮะคุณกติกตอนที่เปิดใจเมื่อวานนี้

แต่คนที่ชื่อแขแล้วไม่สบายใจคือรัศมีแข

บอกเลยฉันไม่ยุ่งฉันไม่เกี่ยว

คุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น
ดารานักแสดงชื่อดังใครก็รู้จัก
เธอบอกเธอทนไม่ไหวต้องโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว
เป็นภาพที่ติดต่อไปยังเพจใต้เตียงดารา

พร้อมระบุข้อความชี้แจงว่า

เนื่องจากบางเพจพาดพิงแขในเนื้อข่าว
แขไม่รู้จักผู้จัดการพี่โมเป็นการส่วนตัว

เขาไม่เคยชวนแขไปลงเรือแต่อย่างใด
กับพี่โมเองแขคุยกันล่าสุดคือสิบมกราคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นพี่โมชวนแขไปงานรับปริญญา

เรื่องที่มีการชวนแขไปลงเรือ
ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะ
ฝากเพจใดก็ตามที่พาดพิงชื่อแข
ช่วยแก้ไขด้วยนะ
ส่วนอีกคนนึงโอ้โหคุณผู้ชมคนนี้
คุณนุ้ยเชิญยิ้มตลกชื่อดัง
เป็นอีกคนนึงที่ออกมาแสดงความเห็นผ่านการไลฟ์

เราเลือกแล้วระวังแล้วที่มันออกอากาศได้เชิญฟังครับ ลากกันมา พี่ไทย พี่ไทยจับ
ไม่พูดถึงคนอื่นกูจะพูดถึงศพน้อง ลอยมาลากมาลาก ครับ
ทนดูได้ยังไงกูทนดูไม่ได้ กูทนดูไม่ได้ แล้วมึงมานั่งให้สัมภาษณ์ร้องไห้
อีน้ำตาตัน แกล้งร้อง นั่น นุ้ยเชิญยิ้ม
คนต่อไปที่ออกมาแสดงความเห็นคือหวายกับบิกาเซ

ไม่มีใครรู้ความจริงนอกจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แต่เท่าที่ทุกคนตามจากข่าว

ที่คิดแบบนี้เพราะคำพูดความคิดและการกระทำของพี่
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ช็อกได้

ที่กลับบ้านไปทั้งที่ยังไม่เจอ

นี่หวายกามิกาเซ

คนดังในโลกออนไลน์พอสอน

กรณีที่คุณกระติกให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
แตงโมเสียเงินติก

ประโยคนี้โอ้โหมันแทงใจดำมากเลย

เพื่อนต้องไม่ใช่ใครสักคนที่หายไป

แต่เพื่อนต้องเป็นใครสักคนที่หายไปแล้ว

หรือไม่ก็คิดถึงเขาตลอดชีวิตครับ